สิบหกธันวาคมที่จะถึงนี้เป็นวันสำคัญของปากท้อง อืม
ทำไมผมถึงบอกแบบนั้น คนละครึ่งเฟสสองมาแล้วจ้า
หลายคนรอ หลายคนเรียกร้อง ค่ะ
มันดีนะทำให้หลายคนมีข้าวกินสามมื้อ ใช่
ตังค์ก็เสียครึ่งเดียว อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าดี ใช่ ค่ะเออ
แม่ค้าพ่อค้าเขาก็ขายของได้ด้วย ใช่รัฐบาลบอกเลยครับ
อนุมัติแล้วเมื่อวานนี้ สิบหก ธันวาคมเตรียมนิ้วเตรียมเน็ตเอาไว้ให้ดีนะฮะ
ลงทะเบียนให้ทันอีกห้าล้านคนครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ค่ะ
เคาะออกมาแล้วเมื่อวานนี้เห็นชอบโครงการคนละครึ่งเฟสสองตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะครับ
โดยเปิดให้สิทธิคนลงทะเบียนมาอีกห้าล้านคนวงเงินคนละ สามพันห้าร้อย บาทเนี่ยนะฮะ
เริ่มลงทะเบียนหกโมงเช้าวันที่สิบหกธันวาคมนี้ครับ
ส่วน สิบ ล้านคนในเฟสแรกล่ะได้เงินไปแล้ว สามพัน
จะจะได้อีกไหมได้อีกคนละห้าร้อยครับให้จำนวนเงินมันเท่ากัน
ทั้งสองเฟสไงคนละ สามพันห้าร้อย แล้วก็ขยายระยะเวลาการใช้เงินยาว
จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นอกจากนี้ครับคณะรัฐมนตรียังเห็นชอบให้ปรับปรุงโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
จากเดิมเนี่ยที่พักเนี่ยนะฮะได้ไม่เกินสิบคืนใช่ไหมครับ
ต่อหนึ่งสิทธิ ให้สามารถจองที่พักเพิ่มได้อีกห้าคืนครับ
รวมเป็น สิบห้า คืนต่อหนึ่งสิทธิ แล้วก็ขยายระยะเวลาการใช้สิทธิ
ไปจนถึงสามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
รวมทั้งเพิ่มค่าเครื่องบินจาก สองพัน เป็น สามพัน บาทในเจ็ดจังหวัดท่องเที่ยว
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ด้วยสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ
ได้เหมือนกันครับไม่ต้องห่วงคณะรัฐมนตรีท่านมีมติให้เพิ่มเงิน
ให้อีกเดือนละเดือนละห้าร้อยบาทครับรวมทั้งสิ้นสามเดือน
เริ่มตั้งแต่มกราคมปีหน้าก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะฮะ
นะครับจากรัฐบาลนะครับ